ส่วนวันที่สามนะคะของเทศกาลตรุษจีนก็คือวันเที่ยวนะคะ
วันนี้ค่ะก็อยากจะบอกคุณผู้ชมกันนิดนึงว่า
มีหลายสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าจะไปเที่ยวนะคะโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัว
ก็คือที่สวนสัตว์เขาเขียวจังหวัดชนบุรี
ก็มีการจัดงานกันตั้งแต่วันนี้แล้ว
เป็นซุ้มมังกรโชคลาภรับปีลิงค่ะพร้อมมีการจัดสัตว์อยู่ในสวนสัตว์นะคะ
ให้มาร่วมในงานตรุษจีนด้วยก็คือลิงอุรังอุตังแสนรู้

ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดพิศนุโลกมีการแห่สิงโตจิ๋วด้วย
ถือว่าเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมจีนค่ะ
ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่เด็กลอดซุ้มมังกรและคมไฟลิงยักษ์ใจดี
ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
พร้อมกับรับอังเปล่าจากน้องกุ๊กกิ๊ก
น้องกุ๊กกิ๊กนะคะใส่ชุดแดงมาด้วยอุรังอุตังแสนรู้
กันอย่างมีความสุขค่ะก็ต้อนรับปีลิงกันไปนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีซุ้มดอกไม้สวยงามให้ถ่ายเป็นที่ระลึกด้วย
รวมทั้งน้องกุ๊กกิ๊กนะคะก็จะถ่ายรูป

ส่วนเด็กนะคะในโรงเรียนอนุบาลประชาราษฎร์
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกก็แห่เชิดสิงโตจิ๋ว
แล้วก็มีแป๊ะยิ้มนำไปเคารพพระประธานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรีย
ก่อนที่จะรับอังเปล่าจากผู้บริหารของโรงเรียน
เด็กก็รอช่วงท้ายนี่แหละรับอังเปล่านะคะ
ถือว่าเป็นการศึกษาวัฒนธรรมจีนด้วยตัวเองอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ

เช่นเดียวกับที่จังหวัดพยาวนะคะ
ลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนพากันไปซ้อมเชิดสิงโตแล้วก็มังกร
ที่สมาคมพยาวหรือว่าสารเจ้าพยาว
เพื่อให้เกิดความชำนาญคล่องแคล่วในลีลาการเต้น
ตามจังหวะเสียงกลองที่จะใช้การแสดงเชิดสิงโตและมังกร

ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่น้องหลายคนที่มีการซักซ้อมมา
สำหรับขบวนเชิดสิงโต
จะได้มีงาน รู้จัก แสดงออก เออใช่ครับ